ไปต่อที่ร้อยเอ็ดเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้า
ที่เปิดร้านขายของชำเป็นผู้สูงอายุนะฮะ
ลูกค้าเข้าไปบางทีไม่ใช่ลูกค้าหรอกกลายเป็นโจร
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันครับนี่ฮะเป็นร้านขายของ
แล้วก็มีลูกค้าเข้าไปจะไปซื้อของสักพักไปฉวยโอกาส
หยิบกระเป๋าซึ่งวางไว้ในเสี้ยนหมากแล้วในกระเป๋านั้นมันเป็นทรัพย์สิน
ทุกอย่างที่มีอยู่ในชีวิตทั้งเงินสดทั้งแก้วแหวนเงินทอง
ทุนรอนในการทำมาหากินไปหมดครับ
คือคนร้ายมันก็รู้ไงว่าคนแก่เนี่ย
จะเก็บอะไรไว้ก็มีของมีค่าก็เก็บไว้ในชิ้นหมาก
เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าคุณตาคุณยายเขามีอะไรบ้าง
ด้วยความที่เป็นผู้สูงอายุก็แน่นอนนะครับ
ไปทำระวังหรอกนะกล้องวงจรปิดเห็นทุกอย่าง
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาขี่รถจักรยานยนต์มาก่อนมาจอด
แล้วสวมหมวกกระน็อกเต็มใบเดินเข้ามาทำที
ขอซื้อเหล้าขาวสักขวดนึงแล้วกันยาย
แต่นะฮะก็เดินกันไปมาสองคนคนร้ายก็มองไปมองมา

บอกว่าป้าเดี๋ยวขอขอพริกป่นเพิ่มหน่อยละกันหนึ่งถุง
จังหวะนี้แหละฮะฉวยโอกาสหยิบกระเป๋าที่วางไว้บนเสี้ยนหมากก็คือตะก้าหมากคุณยาย
ไปเรียบร้อยครับเดินไปจ่ายเงินทำทีเป็นคนดีเป็นลูกค้าปกติแล้วก็ได้ทรัพย์สิน
จ่ายเงินเสร็จปั๊บขับรถหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
ร้านขายของชำของคุณป้าท่านนี้

ตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด
นะคุณป้าเฉวียนอายุห้าสิบหกปี

พอคนร้ายไปสักครึ่งชั่วโมงได้ไปดูตะก้าโอ๊ย

ในเสี้ยนหมากเตรียมเงินจะไปซื้อของขายแหละ
มีเงินอยู่ห้าพันมีสร้อยคอหนึ่งบาทแหวนสองวง
แล้วก็รวมแล้วก็สามหมื่นกว่าบาท
ตอนนี้ทุกข์มากไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไป
เป็นทุนซื้อของมาขายต่อแล้วหมดกันแล้ว นะ ครับ
ปีที่แล้วเชื่อไหมโดนขโมยขโมยของไปแล้วสามครั้ง
ปีนี้มาโดนอีกครั้งนึง อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้สักทีเถอะนะฮะ
เพราะก่อเหตุมาแล้วสี่ครั้งยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่รู้คนร้ายจะไปก่อเหตุกับร้านไหนอีกนะครับ
นี่ฮะ เห็นใจ คือร้านค้า ต่างร้านขายของชำเดี๋ยวนี้ครับ
อย่าว่าแต่วางเอาไว้เลยฮะจะต้องเก็บใส่เก๊ะแล้วบางทีใส่เก๊ะมันยังไปล้วง
เอาต้องล็อกกุญแจให้ดี ต้องหลายหลายล็อกนะพี่เบิร์ต
รู้แหละว่ามันยุ่งยากหน่อยบางทีมันลำบากทอนตังค์ใช่ไหมครับ
หยิบยากอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือหน้าบ้านหน้าร้านติดไว้สักตัว
กล้องวงจรปิดอย่างเมื่อกี้ก็เห็นไหมประโยชน์ของกล้องวงจรปิด